คุณผู้ชมค่ะจากน้องหนูนะคะมากันที่รำวงมาแล้วกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมค่ะ
ผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยนะไม่เคยตกยุคจริง
งานจ้างแน่นทุกเทศกาลเลยส่วนหนึ่งเชื่อเป็นผลบุญมาจากการสวดมนต์
อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง จริงนะเชอรี่ต้องหามาสวดบ้างจริง
โด่งดังมาจากงานร้องเพลงลำวงเรียกว่าเป็นขวัญใจมิตรรักนักลำเลยก็ว่าได้
สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอและทำให้แม่จ๋าพ่อจ๋าเนี่ยชื่นชอบประทับใจมากๆ
คือการใส่ชุดผ้าขาวม้าแบบประยุกต์นำมาใส่คู่กับกางเกงยีนมันเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อ

แต่ล่าสุดลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคใหม่ค่ะวัยรุ่นขึ้นแล้วก็เข้ากับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุด
คนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนเออปล่อยออกมาเอาใจคนโสดนะคะ
แนวเพลงเนี่ยสนุกสนานแต่ว่าไม่ทิ้งลายสาวรำวงค่ะ
ซึ่งแฟนนะไม่ต้องตกใจนะ
เห็นทันสมัยขึ้นแบบนี้ยืนยันยังไม่ทิ้งผ้าขาวม้านะจ๊ะ

เพราะว่าเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าคนหน้าตาดีแต่ยังไม่มีแฟนค่ะ

แอบแบบบวกความวัยรุ่นทันสมัยไปด้วย

เราชอบในความเป็นยีนเรารู้สึกว่ามันเท่
เป็นผู้หญิงแนวสไตล์เท่อย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะอันนี้เอวลอยต้องเอวแบบนี้เลย

แฟนเพลงไม่ต้องเป็นห่วงค่ะก็ยังคงใส่แต่ละงานก็สลับสับเปลี่ยนกันไป
ตอนนี้ชุดผ้าขาวม้ามีประมาณสิบสี่ตัวแล้ว
เออมีตั้งสิบสี่ตัวยืมให้พี่แจ๊คใส่ใส่สักตัวหนึ่ง

แซวแซว โดนอีกแล้วแจ๊กกะลีนบอกนั่งเฉยโดนแล้ว
พ่อจ๋าแม่จ๋าสบายใจได้ยังคงเป็นแนวเดิมนะคะ
แต่เพิ่มเติมคือสายมูซึ่งมีเพื่อนคอเดียวกัน
อย่างพี่เจเน็ตเขียวคอยซัพพอร์ตอยู่ตลอดเวลาเลย
ไม่ว่าจะเป็นลงหน้าหน้าทองสักลายมือแบบน้ำมัน
ที่ไหนว่าแน่แม่ไปมาหมดแล้วค่ะ
แต่ที่นับถือที่สุดคือท้าเวสวรรณที่วัดจุลามณี
ขอแล้วเนี่ยได้เลยเธอเชื่อหมดใจเลยค่ะ
แต่ที่ชื่นชอบสุดคือการสวดมนต์
คุณผู้ชมสวดมนต์ชินนบัญชรเนี่ย
แบบไม่พักโพยไม่ต้องท่องขึ้นใจเขาบอกแบบนั้น
เชื่อว่าสวดแล้วโชคดีเป็นที่รักของมิตรรักแฟนเพลงค่ะ พี่เขียวมาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยไป
ที่อาจารย์สุบินมาแล้วมูไม่กี่วันเนี่ยก็ได้พรีเซนเตอร์ได้งานละครได้แบบปังมากทุกอย่างที่เคารพนับถือเนี่ยก็คือหลายๆศาสตร์รวมกันรวมถึงการสวดมนต์ไหว้พระ
ที่สวดคือคาถาชินบัญชรนะคะ หลวงปู่โตพรหมรังสีนะคะคาถาท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดจุฬามณี
แล้วก็เป็นคาถาขุนแผนวัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมนะคะ
แล้วก็คาถาเงินล้านหลวงพ่อฤษีลิงดำค่ะ
ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตแนนซี่จะต้องท่องเพื่อตั้งสมาธิให้กับตัวเอง อืม อันนี้เห็นด้วยนะ อืม ค่ะ คุณผู้ชมเขา มีหลายคาถามากเลย นะเออนะคะคาถาหลวงพ่อลิงดำคาถาชินบัญชรคาถาเรียกทรัพย์คาถาเรียกเงิน ที่สำคัญตัวจริงก็เธอเชื่อสุดใจว่าเธอสวดทุกวันมันเหมือนเอาความแบบดีเข้าตัวเองไง อืม อืม ค่ะ